ค่ะคุณผู้ชมค่ะเผือกกันไม่หยุดไปเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะคะปล่อยภาพแพทิเซียกู๊ดค่ะ
หน้าเนี่ยแนบชิดติดดารารุ่นน้องเลย
เมื่อแพทิเซียบอกว่ากับเติร์ดไม่ได้สนิทอะไรค่ะ
พวกเผือดก็ขุดกันเก่งจริงนะคะ
แฮชแท็กหนีไปลูกนะคะ
ซึ่งก็มีคอมเมนต์เข้ามาถล่มยับเลย
เพราะว่าย้อนแย้งกับที่แพทิเซียให้สัมภาษณ์ค่ะ
ว่าแค่รู้จักไม่มีไอจีรับไว้ลงรูปที่ถ่ายจากกล้องฟิล์มด้วยกัน
โดยบอกว่ากล้องฟิล์มนะคะเล่นอยู่แล้วตั้งแต่คบกับพีชพัชระ
แต่จริงไม่จริงไม่รู้นะจ๊ะแพทิเซียจ๋า
ก็กลับมาโพสต์รูปสวยเชิดในรอบห้าวันค่ะ
แต่ในเคสของเติร์ดเนี่ยไม่ได้แค่โดนว่าแค่แพทิเซียนะ
คือกระแสด้านลบเนี่ยตีไปทางเติร์ดก็เยอะเหมือนกัน

ถ้าเกิดว่าทำเรื่องแบบนั้นจริงกินในที่ลับไม่ควรเอามาคายในที่แจ้งผู้หญิงเขาเสียหาย
ถ้าเป็นจริงอะนะคะ